คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
โอ้โหตั้งแต่สละโสดเนี่ยบอกเลยว่า
หนุ่มโตโน่เนี่ยเนื้อหอมนะคะมีข่าวกับสาว
ไม่เว้นแต่ละวันรวมไปถึงคู่จิ้นอย่างนิชาด้วยนะคะ
ซึ่งสาวคนนี้เนี่ยก็เงียบหายไปเลยตั้งแต่มีเรื่องมีราวมีข่าวกันไปก่อนหน้านั้นนะคะ
แต่จู่ขาเผือกก็ต้องตามลื้อตามเช็คกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลายคนก็เลยคาดเดาว่าอาจจะหมายถึงนักร้องหนุ่มโตโนภาคินของเราหรือเปล่า
งานนี้ฝ่ายชายไม่ปล่อยให้ต้องมโนกันนานนะคะออกมาเคลียร์จากปากเลยว่าเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองนะ
แล้วก็ไม่คิดที่จะโทรไปเคลียร์แต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมไปติดตามเสียงของหนุ่มโตโน่พร้อมกันเลยดีกว่า
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมทำดังนั้นถ้าเกิดว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรพวกพี่

ไม่ครับชีวิตส่วนตัวของผมเองผมไม่ค่อยจะให้ความสำคัญเท่าไหร่ในเรื่องของตัวเอง
แต่ถ้าเป็นเรื่องของอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือส่วนรวมมาเถอะ
ส่วนการจากไปนะคะของแฟนคลับคุณจ๋านักร้องหนุ่มเผยว่ารู้สึกใจหายนะคะ
ซึ่งสำหรับตัวเขาแล้วก็พี่จ๋าเนี่ยจากไปแค่ร่างกายค่ะ
แต่ชื่อและความทรงจำที่ได้ทำร่วมกับพี่จ๋าจะอยู่ในใจของหนุ่มโตโน่ตลอดไปนั่นเอง
โชคดีมากที่คือพอเราเห็นอาการของพี่จ๋าเราก็ทราบแล้วล่ะว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้นะครับ
ก็เลยได้มีโอกาสพาพี่จ๋าไปทอดผ้าป่าดีใจที่วันนั้นเห็นพี่จ๋ามีความสุข
พี่จ๋านะเป็นคนนึงที่เขาอยู่ข้างผมเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ผมได้ดีหรือในวันที่ผมล้ม
ส่วนเรื่องของการที่เราจะดูแลความรู้สึกของเขาดูแลความรู้สึกของแม่เขามันต้องทำอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเขาไม่ใช่คนอื่นแฟนคลับของผมทุกคนสำหรับผมแล้วเขาคือผู้มีพระคุณ เขาคือครอบครัวของผม
นี่แหละนะคะถึงทำให้หนุ่มโตโน่เนี่ยเป็นที่รักของบรรดาแฟนคลับ คือเขาบอกว่า แฟนคลับของเขาเนี่ยเป็นเสมือนครอบครัวเป็นผู้มีพระคุณของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะ
ถึงทำให้ทุกวันนี้เนี่ยโตโน่เนี่ยมีแฟนคลับติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะเวลาไปที่ไหนเนี่ยมีแฟนคลับตามกรี๊ดตามเชียร์อยู่ตลอด
ใช่ค่ะแต่เมื่อกี้ที่ฉันติดใจนิดนึง รูปที่สาวเมกัสโพสต์เนี่ย เป็นดิฉันก็คิดได้อยู่นะอาจจะเอามาโยงกัน ได้สำหรับที่เขียนไว้ว่าการแก้ตัวที่ชั่วร้ายที่สุดคือการโยนความผิดให้คนอื่นยังไง เออเนาะ คือ
มันก็ค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่าคือคุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้คือก่อนหน้านี้หนุ่มโตโน่เขาก็ออกมายอมรับอยู่เหมือนกันว่าเออกำลังคุยคุยกันอยู่แต่ว่าไม่ได้พัฒนาถึงขั้นเป็นแฟน
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้มันรวมแล้วมันโยงกันได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวรอฟังอีกหลายๆฝ่ายแล้วกันนะคะว่าเรื่องนี้สรุปแล้วเคยคบกันหรือ